ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบหน้าตาแบบสวยหล่ออะไรขนาดนั้นแหละค่ะ
แต่บางคนเนี่ยสร้างความสุขด้วยรอยยิ้มนะคะ
หลายคนแล้วก็โด่งดังกันมากมายเลยค่ะ

นี่เลยมหาเทวีเจ้านี่

ต้องบอกว่าแม่หญิงลีเนี่ยค่ะกลายเป็นความดังรูปแบบใหม่ในยุคนี้ไปแล้วล่ะค่ะ
เริ่มจากคาแรคเตอร์ขี้วีนเฮฮาสนุกสนานจนดังไปทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
ปรากฏการณ์ของเธอก็คือว่าไม่ว่าไปปรากฏตัวที่ไหนนะคะ
คนก็จะไปรุมถ่ายรูปจำนวนมหาศาลเนี่ยตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่คนธรรมดาอย่างแม่หญิงลีจะถูกใจคนยุคใหม่มากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการ cover นะคะเจ้านางเมืองทิพย์จากละครดังเพลิงพระนางนะคะ
แล้วก็คอนเทนต์ที่น่ารักไม่ว่าจะเป็นการอวยยศพุ่มทองเนี่ย
คนนี้อู๋คำพูดนี้พูดกันแบบติดหูติดปาก
เขาไม่ได้มีความเฉียดอะไรใกล้เคียงกับในวงการบันเทิงเลย

มาด้วยตัวเองล้วนเลยนะ
นี่ไม่นับนะคะวลีเด็ดนะคะศัพท์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นเยาวรุ่น
แม้แต่คำว่าทิพย์เนี่ยคำทิพย์ตอนนี้ในโลกโซเชียลใช้กันทุกคนเลย
ยวทิพย์สามีทิพย์

แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้แบบดาราดัง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบลล่าคุณยุ้ยจีรนันท์คุณอ้ำพัชราภาเนี่ยนะคะก็เอาหยิบไปใช้นะคะ
ต่อยอดทำให้ตอนนี้นะคะก็แม่หญิงลีของเรามีงานในวงการเข้ามามากมายจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะยิ่งดังแค่ไหนแม่หญิงลีก็ตัวเล็กลงมากนะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารักมากนะคะ
อ่าส่วนที่ดังแล้วก็ขำจนถูกอกถูกใจคอทีวีมานานหลายสิบปี
บังเอิญมันขาดนักแสดงประกอบในวันนั้นพอดี

ก็เลยอะว่างอยู่ใช่ไหมว่างอยู่ใช่ไหม

เป็นพลุแตกจริงทุกรายการงานไหนงานนั้นมีเธอหมดอีเวนต์คอนเสิร์ตเกมโชว์คนดูเนี่ยติดพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้กันงอมแงมเลยนะคุณผู้ชมนะ
และแน่นอนค่ะว่าการขายขำขายเสียงหัวเราะของพี่ตุ๊กกี้เนี่ยจุดเด่นก็คือรูปร่างอ่า
ขนาดตัวกระปุ๊กกระปิ๊กสไตล์การแต่งตัวที่แบบว่าสีสันจัดจ้านนะคะ
บางคนบอกว่าอุ้ยหลุดโลกตามแฟชั่นกันไม่ทันแล้ว
แถมการตบมุกต่างก็ยังโบ๊ะบะนะฮะไม่จมไม่หายไม่ตายพี่ตลกรุ่นใหญ่
ดังแล้วก็ปังจนชีวิตนี้นะคะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ยุคนึงบอกเลยว่าเธอมีรายได้เทียบชั้นนางเอกแถวหน้าเมืองไทยมาแล้วนะจ๊ะ
ไม่ธรรมดาดังมากจริงตอนนี้ก็ยังดังอยู่นะคะ
อีกสักหนึ่งคนละกันค่ะคนนี้เนี่ยขำจริงบันเทิงจริง
ตีคู่กันมาเลยกับพี่ตุ๊กกี้ก็คือพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาค่ะ
ถ้าใครที่เคยดูโชว์ของพี่เป๊กกี้เนี่ยจะรู้เลยนะว่าโอ้โหคุณภาพครับเวทีจริง
เรียกเสียงฮาแล้วก็ความมันตั้งแต่ดนตรีโน้ตเลขขึ้นเลยอะ
ทั้งร้องทั้งเล่นทั้งเต้นทั้งโชว์คือจัดเต็ม
แต่ละมุกที่ขนมาโอ้โหเคยดูอะยืนดูขำน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะคะ

แถมงานพิธีกรงานแสดงแขกรับเชิญวาไรตี้เกมโชว์ต่างเนี่ยก็เยอะมาก
แต่ที่ปังสุดอะไรรู้ไหมจ๊ะแฟนของเธอค่ะ
แฟนหล่อแล้วก็แฟนเด็กมากนะจ๊ะ
แถมที่สำคัญเตรียมที่จะแต่งเร็วนี้แล้วด้วยนะจ๊ะ
มงลงชนะเลิศไปเลยนะแม่นะปรบมือ

ยังไม่หมดค่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคนละกัน
คุณแม่สิตางบัวทองเออจำได้ไหม
ช่วงก่อนที่โควิดระบาดปีที่แล้วเนี่ย
ทำให้ปลุกชีพไม่ใช่ปลุกชื่อของแม่สิตางขึ้นมาอีกครั้ง
โดยเฉพาะเรื่องส้มหยุดกลายเป็นไวรัลพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
แถมคำพูดที่บอกว่าทุกคนรู้แฟนคลับรู้

ก็เลยทำให้แม่สิตางเนี่ยกลับมามีงานมีชื่อเสียงโด่งดังมาจน

แล้ว นี่แหละคือคนเรามันจะดังบางทีนะมันไม่ต้องใช้หน้าตาอะไรมากมาย
แต่ว่าการที่สร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมให้กับคนดูได้

และยิ่งช่วงนี้นะต้องขอบคุณแม่พี่ทุกคนเลยนะ
เพราะว่าคือความสุขผ่านหน้าจอนะ
ช่วงนี้อยู่บ้านเครียดก็ดูพี่แม่จะได้คลายเครียด
ก็ดูบันเทิงไทยรัฐของเราไปด้วยนะคะเพราะว่า